มาดูเรื่องของอุบัติเหตุในคลิปค่ะในลิฟต์แห่งหนึ่ง
ซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมเคยใช้ลิฟต์เนี่ยอาจจะเจอเรื่องของลิฟต์ขัดข้องบ้าง
แต่ว่าเหตุขัดข้องครั้งนี้เกิดขึ้นที่จีนไม่ธรรมดา
เพราะว่าทำให้ชายที่อยู่ในลิฟต์นั้นถึงกับบาดเจ็บค่ะ
นี่เป็นคลิปภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดภายในลิฟต์โดยสารตัวหนึ่งที่เมืองเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีนค่ะ
ชายคนนี้กำลังจะเดินออกจากลิฟต์แต่ว่าจู่ๆประตูลิฟต์ปิดแล้วก็เลื่อนขึ้นไปอย่างรวดเร็ว
ชายคนนี้พยายามกดปุ่มเพื่อให้ลิฟต์หยุดแต่กลับทำให้ลิฟต์กระตุก
ตัวของเขาก็ลอยขึ้นไปกระแทกกับหลังคาลิฟต์อย่างที่เห็นเลยนะคะแล้วก็ตกลงมาบาดเจ็บ
อย่างไรก็ตามตัวเขายังคงมีสติแล้วก็เป็นคนโทรแจ้งให้รถพยาบาลมารับเขาไปรักษาด้วยตัวเอง
ตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานความคืบหน้าว่าอาการของหนุ่มเคราะห์ร้ายคนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
ส่วนเรื่องของการตรวจสอบลิฟต์ก็พบว่าสาเหตุน่าจะเกิดมาจากระบบควบคุมลิฟต์นั้นขัดข้อง
จนทำให้เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้นภาพน่ากลัวมากเลยนะคะ อืม